ความเชื่อเกี่ยวกับการที่จะให้หมอปลาไปช่วย
เรื่องของน้องโจอันผู้ป่วยติดเตียงที่มีอาการมือเท้าเกร็ง
ตัวคุณแม่ไม่สบายใจลูกก็ป่วยแย่อยู่แล้ว
แล้วมือเท้าเกร็งแบบนี้ตีไปในทางความเชื่อ
เหมือนมีวิญญาณสัมภเวษีมาแฝงร่างมารังแก่ลูกชาย
ก็เลยขอให้หมอปลามาช่วยเดี๋ยวไปดูวินาทีที่หมอปลาเดินไปที่บ้านของน้องโจอันหน่อยฮะ

เริ่มพูดคุยนะ แล้วยังไงต่อรู้ไหม ค่ะ
อาการมา อาการของหมอปลาพระอืดพระอมนี่ในช่วงคุยกันอยู่จะ
นี่คุณดูนะ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว แย่ ผมแย่เดี๋ยวจะมีผมแย่โผล่มาแล้วหมอปลาเหมือนจะอาเจียน โอ้โห ผมแย่ แย่แย่ อุ้ย

แล้วก็เหมือนคนเหยียบลูกอะเป็นคอนโดเป็นตึกอะไปอย่างเงี้ยสั่นสะเทือนหมดเลยสะเทือน สะเทือนอะเตียงสะเทือนอะ เราต้องจับลูกกอดไว้เราบอกปล่อยลูกเถอะอย่าทำอะไรลูกเลย อืม
แล้วปกติอะนะลูกจะไม่หลับวันนี้หลับสองรอบแล้ว
ชัดเจนเลยอะชัดเจนอะ
ยืดเลยขออภัยคุณผู้ชมก่อนนะที่ทานคงทานข้าวในช่วงเวลานี้

นี่คืออาการของหมอปลาที่เป็นเอกลักษณ์ของเขา

สัมภเวษีเข้าจะมีอาการเหมือนผอืดผอม
แบบนี้เลยหมอปลานะฮะมาที่บ้านของผู้ที่ร้องเรียนให้หมอปลามาช่วย
อยู่ที่จังหวัดชายนาฏอาการก็อย่างที่เห็น
แล้วหมอปลาก็เดินเข้าไปในบ้าน
เพื่อไปเจอกับน้องโจอันผู้ป่วยติดเตียงนั่นแหละ
หมอปลาบอกกับนักข่าวของเรานะคุณแซค คุณแซคนัทริน
มามาช่วยเป็นคนกลางในการสื่อวิญญาณหน่อย
นี่เหมือนกับว่าให้นักข่าวของเราร่วมด้วยในการทำพิธีกรรม
น้องแซคเอามือไปจับ นี่เป็นสื่อของจริงเลย เป็นสื่อ
นอกจากจะเป็นสื่อมวลชนแล้ว เป็นสื่อกลางด้วยสื่อวิญญาณด้วย
ในการสื่อวิญญาณ จับที่ขาของผู้ป่วยติดเตียง เออ ค่ะ
แล้วหมอปลาก็ถามว่าแซครู้สึกยังไงบ้าง
แซ็กบอกรู้สึกอุ่นที่ปลายเท้า
ในช่วงการทำพิธีแบบนี้หมอปลาจะต้องจับที่ศีรษะ
ที่หน้าผากของแซคนักข่าวของเรานะ
แซครู้สึกอย่างนั้น ว่าแบบ นี้นะแล้วหมอปลาก็เล่าต่อนี่ เห รอ
วิญญาณที่มารังความรังแก่ลูกชายของผู้หญิงคนนี้เป็นวิญญาณผู้หญิง
ที่ผูกคอตาย มาเข้าสิงร่างของโจอัน นั่นทำให้น้องผู้ป่วยติดเตียงโจอันเนี่ยมีอาการเกร็งมือเกร็งเท้าเหมือนกับอะไร
เหมือนกับสภาพจิตสุดท้ายของคนตายที่ทรมานจากการผูกคอตาย
นึกภาพดิผูกคอตายเป็นไงเกร็งมือเท้าเกร็งมันทุรนทุราย
ไม่รู้จะทำยังไงดีก็ต้องถามหมอปลาเนาะ
มาถึงที่แล้วจะรักษาน้องเขา อย่างไร เป็น คอนโดเป็น
ไปลองฟังเสียงหมอปลาหน่อยฮะ คือรู้ เราจะสังเกตที่หางตาลูก ไม่ได้เลี้ยงลูกแต่ว่าเห็น เห็นว่าหางตา
เมื่อไหร่อะเอาละรู้แล้ว เดินเข้าเดินออกแต่เราไม่รู้จะทำไงจะสังเกตที่หางตาสังเกตกิริยาของเขา เราก็บอกเราก็คุยกับเขาว่า อ่าเราบอกว่า เราไม่อาฆาตเราเนาะไม่อาฆาตกันนะ ถ้าปล่อยเถอะ ปล่อย เหมือนเขาก็เหมือนเขาก็ไม่ยอมไปด้วย เพราะถ้าเขา เพราะ ถ้าเขาไปอะ เขาต้องหาร่างใหม่มาอยู่แทนไงอืม โอ้ โอ้ตาย
ที่บอกว่าหาร่างใหม่มาอยู่แทนเนี่ยเพราะหมอปลาบอกบอกให้แม่ทำใจ
ถ้าจะให้หมอปลาทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณ น้องโจอันอาจจะต้องเสียชีวิต
อาจจะต้องจากไปภายในสามอาทิตย์
จริงหมอปลาเคยพูดเรื่องนี้อยู่แล้ว
ค่ะทุกร่างเลยนะ
เมื่อทราบถึงวิธีการแล้วเนี่ยก็ปรึกษากันนะเนาะ
ตัวคุณแม่นี่เห็นไหมรักลูกชายนะ

ถูกต้องครับแต่คุณแม่ก็บอกว่าทำใจไว้ระดับหนึ่งแล้ว
แล้วก็เคยทำเรื่องบริจาคร่างกายของโจอันเอาไว้กับทางโรงพยาบาล
เอาจริงนะ คุณแม่เขาก็เคยพาน้องไปรักษา กับการแพทย์แผนปัจจุบันที่โรงพยาบาลแหละ
แต่พอไม่หายเขาก็ต้องพึ่งพาเรื่องของความเชื่อถูกไหม
แม่บอกหมอปลาเอาเลยทำพิธีเลยทำใจเอาไว้แล้ว
ก็เลยให้คุณแม่แล้วก็ญาติญาติเนี่ยล้างเท้าขอเข้ามาลูกชาย
อย่างที่เห็นที่สวมก่อนก็ได้แหละครับคุณผู้ชมครับ
ให้ครบสามจบแต่ยังไม่ทันจะครบเดียนโมนโมอยู่นั่นแหละ
สุดท้ายยังไงกลิ่นศพมาเนี่ย มันไปเตะจมูก
หมอปลาเข้าหมอปลาจะอ้วกจะอาเจียน อาการแบบหนักเลย
ทำพิธีไม่เสร็จสักทีหมอปลาบอกอย่างนี้นะต้องทำพิธีถึงสองรอบเลยนะ
ไอ้ที่ว่าต้องอ้วกต้องอาเจียนหมอปลาเชื่อ ว่าวิญญาณที่มาแฝงร่างน้องโจอันเนี่ย
สู้ไงดื้อไงเป็นวิญญาณอาถรรพ์ไงไม่ยอมออกจากร่างของน้องโจอัน
แล้วหมอปลาบอกว่าเอาสุดท้ายทำพิธีจนเสร็จจนได้ แล้ววิญญาณล่ะจะไปไหนต่อ
หมอปลาบอกวิญญาณตามมา ตามหมอปลาไป หมอปลาบอกเพิ่งเคยเจอเหมือนกัน ค่ะ
กับการ ทำพิธีที่เจอกับวิญญาณที่เฮี้ยนขนาดนี้ เหมือนกับว่ามีจิตอาฆาตที่รุนแรงโอ้โฮ อื้อฮือ
เล่าให้ฟังนี่เป็นคำพูดที่หมอปลาเล่าให้เราฟังอีกทีนะ
คุณผู้ชมนะมันเป็นความเชื่อนะจะมีจริงอย่างนั้นหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่หมอปลาบอกว่าเอางี้ละกันทำแล้วเนี่ยก็เพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย
คุณแม่ก็คงจะสบายใจขึ้นแล้วก็เรื่องของอาการป่วยเดี๋ยวติดตามต่อว่าน้องโจอันจะเป็นอย่างไร
ส่วนหมอปลาเองก็บอกว่าก็คงมาทำตามหน้าที่มาเพื่อแบบมาช่วยให้ทุกฝ่ายสบายใจ
ทั้งตัวคุณแม่เองส่วนโจอันเองจะได้รับรู้ถึงความรู้สึกนี้ไหม
ก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันเพราะเท่าที่เห็นน้องโจอันเองก็ดูแล้วก็ป่วยป่วย
แล้วก็มีอาการที่แบบว่าต้องดูแลเยอะเลยนะคนป่วยติดเตียงก็ต้องการกำลังใจอยู่อะเนาะ
ใช่ค่ะแต่ว่าหมอปลามาช่วยประมาณนี้แล้วก็คิดว่าน่าจะช่วยสร้างกำลังใจให้กับครอบครัวได้เพิ่มขึ้นด้วยนะ